คุณผู้ชมครับมาดูคลิปที่เขาแชร์สนั่นกันโลกโซเชียลเลยนะฮะ
หลังจากที่ชาวเลราวัยที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ไปยื่นร้องทุกข์ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ

คือมันมีกรณีตั้งแต่ปี ห้าแปด มาแล้วที่ชาวเลลาวัยเนี่ย
เขามีความพยายามในการต่อต้านการปิดกั้นทางสาธารณะ
ของเอกชนหรือว่านายทุนรายหนึ่ง
จนกระทั่งมีการมีชายชะกันมาทำร้ายร่างกายชาวเลลาวัย
ชาวเลลาวัยเขาแจ้งความร้องทุกข์ไปแล้ว
แต่ท้ายที่สุดปรากฏว่าเมื่อวันก่อนนะครับ
ชาวเรลาวัยซึ่งเป็นผู้หญิงสองคน

ผู้ว่าราชการจังหวัดขอให้ช่วยเหลือเรื่องนี้หน่อย
แต่มันมีข้าราชการคนหนึ่ง

แล้วพูดจาหยาบคายใส่ชาวเลราวัย

เขาเผยแพร่คลิปนี้ไปดูคลิปกันก่อนนะครับ

มึงคืออะไรโฉนดโฉนดมึงได้ออกมา
โดยอะไรออกโดยนสสามนสสามกสคหนึ่ง
ไปเหยียบย่ำแล้วแต่แล้วไปดูซิไอ้พวกเนี้ยก่อนที่มึงจะได้
ท่านพูดให้เกียรติหน่อยครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมกำลัง ไม่ใช่ ไม่ได้ครับ เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ยินใช่ไหมครับ

พูดถึงโคตรเง่ามึงอย่างนั้นอย่างนี้

ช่วงบ่ายของเมื่อวานี้ สอง เมษายน
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
หลังจากนายนิรันดิ์หยังปาน
ผู้ประสานงานชุมชนชาวเลราวัย
พร้อมด้วยชาวเลบราวัยรวม สองร้อยห้าสิบ คน
ไปเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต

จากกรณีตำรวจจับตัวของสองชาวเลราวัยไป
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปไปเมื่อสักครู่นี้
ชาวเลบราวัยเดือดหลังข้าราชการรายนี้ตะคอกชาวเลบราวัย
ซึ่งไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม

ขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจ
หวังจะพบผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
แต่ก็มีข้าราชการคนเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มาพูดมาคุยใช้มึงใช้กูใส่นะฮะ
รวมถึงพูดถึงเรื่องของบรรพบรุษ
แล้วก็เรื่องราวที่เป็นเรื่องที่ชาวเรลาวัย

มันก็ต้องย้อนความเท้าความกันหน่อยนะครับ

โดยระบุถึงเรื่องของการที่ชาวเรลาวัย

ถูกจับกลุ่มตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน
เพราะว่าทางตำรวจภูทรภูเก็ต
แล้วก็ชุดสืบสวนสพฉลอง
ได้มีการออกหมายจับตามสารจังหวัดภูเก็ต
คดีอาญาในข้อหาบุกรุกพื้นที่
ว่าต้องมีการจับตัวสองสาวชาวเรลาวัยนี้ไป
ทีนี้แหละครับชาวเลราวัยคนอื่น
เขาก็ออกมาคัดค้านออกมาขอความช่วยเหลือ

ชาวเลลาวัยนะคือออกมาต่อต้านการปิดกั้นทางสาธารณะ
ของบริษัทเอกชนรายหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยตอนนั้นเองชาวเลราวัยได้ถูกกลุ่มชายชะกันกว่าหนึ่งร้อยคน
นายทุนจ้างมาปรับปรุงพื้นที่ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บหลายคน
ซึ่งได้มีการไปแจ้งความไว้ที่สพฉลอง

ชาวเลลาวัยผู้หญิงสองคนกลับถูกออกหมายจับคดีบุกรุกพื้นที่ซะงั้น
จึงเป็นข้อสงสัยของชาวเรลาวัยทุกคนเลย
แล้วเลยมาขอความช่วยเหลือจากผู้ว่านะครับ
ขณะที่เพจเสียงใจชาวเลได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ทั้งหมด

ที่ชาวเลลาวัยรอพบผู้ว่าราชการจังหวัด

แต่ก็มาเจอมาเจอกับข้าราชการรายนี้ที่พูดจาไม่ดีใส่นะครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีการนำคลิปไปโพสต์
มีการแชร์แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะความไม่เหมาะสมในการใช้คำพูดของข้าราชการคนนี้

ทำไมต้องพูดถึงบรรพบรุษโคตรเง่าศักราชของเขานะครับ
และทำไมไม่มีการเจรจาดีนะครับ
รวมถึงข้อเรียกร้องต่างที่จะเรียกร้อง
ขอความช่วยเหลือจากผู้ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร

เพราะถือว่าเป็นเรื่องราวมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
รถปลดทุกข์ของเราก็นำเสนอเรื่องนี้บ่อยแล้วก็ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับ